ทางน้องก้าวเนี่ยเขาได้มีการพูดคุยกับทางคุณเจนนี่เนี่ย
ว่าจะมีการแบ่งกันสามสิบเจ็ดสิบเนี่ยคือเหมือนกับ
เป็นคำพูดอะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ
สัญญาใจถูกไหมฮะตอนนั้นเพลงยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมา
คุยตั้งแต่เพลงยังไม่ได้ปล่อยเลยนะแล้วก็ ค่ายก็ ไม่มี ยังไม่มี ค่าย อืม
แต่ทีนี้คุณเจนนี่เขาออกมาบอกว่าเขาบอกให้มาอยู่ในค่ายของเขา
แล้วเขาถึงจะให้เจ็ดสิบ สามสิบ เก้าเขาก็บอกว่า อืม
มันจะเป็นไปได้ยังไงก็ตอนนั้นมันไม่มีค่าย
ค่ายยังไม่ได้เกิดผมก็ถามว่า ค่ายไหน ค่ายไหน ค่ายไหน
มีไข้บางละจันหรือไง เอออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พอหลังจากนั้นมันก็มีเหตุการณ์ที่สองทับซ้อนขึ้นมา
ตอนนั้นคือเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเพลงถูกปล่อยออกไปแล้ว

ก้าวก็โทรศัพท์ไปหาเจนนี่แล้วก็บอกว่า
พี่เจนนี่ผมว่านะเพลงเราเนี่ยมันต้องแบบเป็นร้อยล้านวิวแน่เลย
เพราะตอนนี้ได้แล้วเนี่ยขึ้นมาเป็นสิบล้านแล้วอะไรอย่างนี้
ทีนี้เขาก็ตอบน้องไปบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เพลงของน้องนะ
เพลงนี้มันเป็นของลิลลี่เขา
แล้วก็เอ่อถ้าเกิดน้องอยากจะได้เนี่ยก็ ต้องแบบ
อยากมีเพลงของตัวเองก็ต้องเซ็นสัญญาเข้ามาในค่ายของเขา
แล้วเขาจะให้สามสิบเจ็ดสิบอ่าแต่ก้าวบอกว่าไอ้นั่นมันคือที่หลังแล้ว
แต่ไอ้ครั้งแรกสัญญาใจมีจริงก็เป็นแบบประเด็นกันขึ้นมา
ก็พูดไว้โดยไม่มีไม่มีลายลักษณ์อักษรอะไรใช่ไหม นะฮะ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะมากก็คือเรื่องของการแบ่งค่าตัว
ที่ไปออกรายการคือก็ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า
ในรายการแต่ละรายการเนี่ยเขาจะให้ค่าตัวเนี่ยไม่ได้เท่ากันนะ
คือมาตรฐานของแต่ละรายการถูกไหมครับพี่ จริง

ใช่เพราะเหมือนมา โปรโมทอะมาโปรโมท อื บาง ที่เนี่ยไม่ให้รายการเลยถือว่าไปโปรโมท รายการ ถือว่ามา โปรโมทค่ะ
เหมือนกับศิลปินอยากจะมาก็มานะแต่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายให้นะ
ถือว่าโปรโมทร่วมกัน อ่าอะไรอย่างเงี้ย

แม้ว่าโปรโมทก็จะให้ค่าน้ำมันอาจจะ เป็นหลักพัน อ่า อ่าอย่าง
อย่างของผม เนี่ยผม ผมก็จะให้ อ่าในอ่าที่อื่นเขาก็จะให้ เล็กๆน้อย อ่า
บางที่อาจจะให้สามพัน สามพันห้า

อ่าไม่ได้จะไม่ได้สูงกว่ามันเป็นเรทของผมแล้วกัน โอเค

แล้วแต่แล้วแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็น

วันนี้วันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอ่าเป็นน้องก้าวเนี่ยมาค่ะ
มา อ่า วันนี้ก้าวมาใช่ไหม
วันนี้ว่าก้าวมาเนี่ยผมก็ให้หมื่นหนึ่ง อืมมากับพ่อ
มากับพ่อ ผมให้ในฐานะที่ครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ให้รวมกัน
ก้าวเขาได้แค่ห้าร้อยที่เขาบอก ผม รู้สึกว่ามันก็เป็นความผิดของผมด้วยส่วนหนึ่งอืม อ๋อก็เลย
ที่ผมเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แบบแยกแยกให้
ผมดันให้ไปรวมกันแล้วผมก็ไม่รู้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ ค่ะ
ในมุมหนึ่งผมมองว่าผมผิดผิดด้วยผมผมรู้สึกว่าเออถ้า
รู้สึกผิด เออผมรู้สึกผิดผมรู้สึกผิดผมรู้สึกผิด จริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะ
อ่าผมเข้าใจจริงอาจจะไม่เกี่ยวแต่ผมรู้สึกไงรู้สึกติดอยู่ในใจ
ผมก็เลยมองว่าเออผมให้น้องดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าศิลปินมาเป็นวงก็ให้ก้อนเหมือนกันใช่ไหมคุณหนุ่มสมมุติมาเป็นวงหกคนก็
สมมุติหมื่นนึงห้าคนก็หมื่นนึงสี่คนก็หมื่นนึงสมมุติ ใช่หมื่นนึง
มีทรงเนี้ยสองหมื่น มันจะมีทรงเนี้ยจะมีทรงเนี้ย
มีเลทของเขามี ก็บางคนออก สองเบรกบางคนออกเบรกหนึ่ง บางคนถามว่า
สมมุติว่าอย่างบางทีแบบว่าเป็นแขกที่ไม่ใช่นักแสดงไม่ได้อยู่ในวงการ
เป็นชาวบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเอ่อบางคนก็จะได้ประมาณ
สองพันห้า สามพันประมาณ นี้ถูกไหม เรทจะอยู่ประมาณนี้ อ่า อ่าอันนี้เข้าใจฮะ
เป็นเหล็กแขกทางบ้านแขกที่เป็นดาราแขกที่เป็นศิลปินสองพันห้า
สองพัน สองพันห้า สามพัน ประมาณนี้ไม่ไม่จะไม่เกินนี้
จะมีหนังแต่ละที่เหมือนเวลาฉันไปบรรยายเรื่อง เรื่องบทน่ะ
หรือว่าการแสดงที่มหาลัยฉันก็ได้สองพันฉันชอบต้องเซ็นรับด้วย
หัวมีตากระดาษมหาลัย จุฬาไปสอนสามร้อยเก้าสิบ ชั่วโมง
หรือว่าอย่างอย่างบาง รายการ เนี่ย อืม ก็เป็น รัฐบาลไง
บางรายการเนี่ยเขาก็จะให้สามพัน เอ่อคือมาอย่างเงี้ยสามคน ค่ะ
จะทรงอย่างนี้แหละ อ่าสามให้สามพันทั้งวงนะอะไรอย่างเงี้ยก็มี
หมื่นนี่ถือว่าสูงนะ อ่าก็ถือก็ถือว่าสูง คือจริงๆเนี่ย
จะให้ เท่าไหร่อะไรยัง ไงเนี่ย นะ อันนั้นเป็น talking ยาว อ่าแต่อันนี้มันคือประมาณยี่ยี่สิบหกนาที
ยี่สิบเจ็ดนาที คือจะให้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยนะ
ก็แล้วแต่รายการซึ่งอันนี้ถูกต้องที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่คุณธรรมค่ะ
คือคนรับไปแล้วคุณจะแจกแจงไงเท่านั้นเอง ถูกไหมล่ะอืมแต่ผมได้มีโอกาสคุยกับเจนนี่นะ
ค่ะเรื่องเนี้ย ผมได้มีโอกาสคุยกับเจนนี่เจนนี่เขาก็ยืนยันว่า
ตอนแรกที่เขาคุยกับผมเลยเนี่ยเขาบอกว่าเขาจำได้ว่าเขาได้จากทางรายการผมเนี่ยไปประมาณสามพัน
อืมผมก็บอกว่าไม่ใช่นะเจนนี่พี่มีหลักฐานพี่ผมบอกเลยผมมันมีหลักฐานนะ
เจนนี่ก็รับรู้ตั้งแต่วันนั้นแล้วด้วยที่ผมคุยอืมนะผมคุยเมื่อคืนวันศุกร์นะฮะเอ่อ
ก่อนน้องไลฟ์อันนี้ใช่ไหม ใช่ก่อนน้องที่ก่อนที่น้องจะไลฟ์อันนี้
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าได้จากพี่หนุ่มหมื่นนึงจริงก็แสดงว่าเขาต้องให้ก้าวเนี่ยสามพัน
อืมเขาว่าอย่างงั้นอ่าแต่ทีเนี้ยในมุมของก้าวเนี่ย
ก้าวบอกว่าก้าวไม่ได้จริงจริงพี่ผมก็ถามบอกก้าวมั่นใจเหรอบอกมั่นใจครับ
ออกไปข้างหน้าเนี่ยได้ห้าร้อย คือให้ผมเลยห้าร้อยเออแล้ว ผมก็ถามว่า อืม
แล้วเขาได้มีการแจกแจงว่าทำไมถึงให้ห้าร้อยก็บอกว่า บางครั้งได้ห้าร้อย
เขาบอกว่าทีมงานพี่เยอะ อ่า อะไรแบบนี้ อืม ก็เขาคงจะแจกก็ คนอื่นๆไปด้วย ใช่ไหม อืม
ทีนี้ผมเชื่อว่าในมุมของเจนนี่เองที่ออกมาพูดตอนที่ไลฟ์เนี่ย
คือน้องเนี่ยพูดไม่เคลียร์อยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า ประเด็นคือ ควรจะบอกไปเลยว่า
รายการไหนได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มันจะได้เคลียร์แบบเคลียร์คัดน่ะ
นี่มาบอกทุกรายการให้น้อยหมดเลย อ่าพอพอเจนนี่เขารวมมาปุ๊บแล้วเขาพูดไปคำเดียวว่า
ถ้ามีถ้าเผื่อมี รายการให้มากให้มากให้หมื่นนึงเนี่ยก็ต้องได้มากกว่านั้น มีรายการ
นี่คือมันไม่มีนึกออกไหมก็เลยให้เขาพูดประมาณอย่างนี้
มันก็เลยทำให้ทุกคนไปมองว่าเฮ้ยแล้วแสดงว่าไม่มีรายการให้หมื่นเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงมันมีรายการมดดำก็ให้นะ สืบเนื่องมาแต่วันศุกร์
ถูกไหมฮะที่รายการเราแล้วพี่หนุ่มก็ยืนยันว่าพี่จำได้ว่า
พี่ให้ฝั่งบัญชีเนี่ยเอาเอกสารมาดูเลยนะว่าให้ ใช่ใช่ใช่
หลักหมื่นจริงแต่ให้ตายเลยนะนี่ผมสาบานเลย
ผมไม่เคยคิดที่จะเอาเอกสารตัวนั้นออกมาเลยนะ ผมไม่เคยคิดมาก่อน
เขาก็เลยบอกว่าเห็นไหมพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าหลักหมื่นนะ
ใช่แต่ว่าผมก็ขอบคุณนะที่แบบ หลายๆท่านเนี่ยก็บอกว่าเชื่อผมโดยที่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องมาดูเอกสาร ไม่ต้องดู เอกสาร
แต่ก็มีบางคนเนี่ยจะบอกว่าตอแหลบอกผมเนี่ยตอแหล
ไม่สุภาพ มีกลุ่มที่บอกว่าอ้าวก็ในเมื่อถ้าคุณหนุ่มบอกว่าถึงหมื่นจริงเอาหลักฐานมาดูสิมีคนให้บอกให้งัดหลักฐานมาสู้สิมาดูสิ
คือผมเข้าใจนะบางมุมเนี่ยก็บอกว่าคุณหนุ่มต้องจัดการแล้วนะต้องเอาเอกสารมาโชว์อย่างนี้ผมเข้าใจ
แต่บางแต่บางคนเนี่ยผมไม่รู้เป็นกลุ่มไหนที่จะบอกว่า ตอแหลไม่คิดว่ากัญชัยจะตอแหลบ้างเหรอกัญชัย
กัญชัยสตออย่างเงี้ยเยอะนะเออจนแบบผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคงไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเกิดความเข้าใจผิดแล้วเพราะว่า
พอวันที่เจนนี่เองเนี่ยได้มีการตอนตอนแรกนักข่าวจะมาสัมภาษณ์ผมวันนี้ผมผมไม่ได้พูดผมผมไม่ค่อยอยากจะพูดไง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
แต่บังเอิญว่าหลังจากนั้นน้องเจนนี่เนี่ยแกไปพูดในไลฟ์แล้วมันเกิดความเข้าใจผิดขึ้นในมุมของคนกลุ่มหนึ่ง
คนกลุ่มนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าผมเองเนี่ย ตอแหลโกหกหรือเปล่าพูดลอยไม่มีหลักฐานหรือเปล่าอะไรเงี้ย เอ ว่าเขา
ไปว่าคนที่เขารักหรือเปล่าคนที่เขาชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เข้าใจเขานะมุมนึงอ่า
ผมก็เลยต้องการจะชี้แจงให้เห็นว่าเฮ้ยผมไม่ได้โกหกนะเออทั้งทั้งที่แบบถ้าเอาออกมาเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นทัวร์ลงเจนนี่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมก็จำเป็นอะ จำเป็น เพราะว่าตัวก้าวเองก็ยังยืนยันว่าก้าวก็ยังได้ห้าร้อย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าต่อให้ผมคุยกับเจนนี่อะ ต้อง ออก
แต่เพื่อความเป็นกลางอะที่มันเท่าเทียมกันอะผมก็จำเป็นที่ต้องออกมาชี้แจงให้เห็นว่า
มันคือตัวนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเพราะในนั้นจะเห็นเลยว่าจะมี เจ็ดพัน บวก สามพัน ต้องบอกเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดเจนนี่ไม่ได้มาขอออกรายการเองนะฮะ น้องไม่ได้มาขอออกเองนะ อืม
แต่ตอนแรกเนี่ยที่ผมติดต่อไปเนี่ยผมติดต่อไปเพราะว่าในเพลงนั้นมันมีแค่ก้าวกับลิลลี่ร้อง แล้วเพลงเนี่ยไม่มีใครรู้จักอืม
ผมก็เอาสองคนนี้มาออกพอมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเอ่อเจนนี่เขามาด้วย
เขามาคุมน้องเขาด้วยมาอะไรอย่างมากับน้องอะนะ
เสร็จพอเห็นว่าเจนนี่มาเนี่ยปรากฏทีมงานก็ไปคุย
เจนนี่ก็บอกว่าตัวเจนนี่เนี่ยเป็นคนแต่งเพลงนี้
แล้วทางน้องก็บอกเจนนี่เป็นคนแต่งเพลงนี้
ด้วยความที่ตัวผมเองแหละผมก็เลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้น เจนนี่มาเอาขึ้นเลย
เอาขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ทางฝ่ายบัญชีเขาทำเขาทำไปแล้วไง

สองคน ผมก็เลยอะถ้างั้นให้เจนนี่อีกสามพัน ก็เลยบวก
เพราะว่าเหมือนแบบตัวน้องเองตอนนั้นก็คือยังเหมือนกับไม่มีใครรู้จัก
แล้วก็คือแต่งเพลงเฉยๆอะไรเงี้ย เป็น rate ปกติ เรทปกติ อะ
ก็เลยให้น้องอะสามพันก็รวมเป็นหนึ่งหมื่นบาท
ก็เลยมีการบวก สามพัน เข้าไป
ก็เขียนว่าเจ็ดพันบวกสามพัน ถูกไหมฮะ ค่ะ
แต่ในใบทวิที่รับเงินในใบภาษี

แล้วก็ตัวลิลลี่เนี่ยแกเอาบัตรประชาชนรับไป
ก็เลยให้ทั้งซองไป ก็คือไม่ได้แบ่ง
เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวงก็จะให้อย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
ก็เลยให้ไปแบบนั้นปัญหามันก็เลยตามมาเป็นแบบนี้แหละ
ดีนะที่เก็บไว้ อืม ไม่เพราะเพราะไงฝั่งของ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้จะไปพูดแบบช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะ
ถูกไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยมันได้แค่ล้านหนึ่ง
หกพันเอาเหรอเขาจะคิดเป็นเงินดอลลาร์คุณแม่เพราะเวลาเขาจ่ายอะ
ตอนนี้ล้านหนึ่งประมาณ หกพัน หรือ เจ็ดพัน บาทอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะเกินนี้ ยี่สิบ

พอบุ๊กโกะพูดใช่ไหม บุ๊กโกะกับมดดำไปพูดหรืออะไรป่ะ ร้อยห้าสิบ
ใช่อันนั้นคือเรทเดิมพี่บุโกะอธิบาย เรทเดิมใช่ไหม
ทีนี้พอไม่มีการขยายประเด็นเนี่ยมันทำให้เกิดความคาดเคลื่อนในสังคมได้นะ
บางครั้งเวลาพูดตัวเลขมันอาจจะต้องเป๊ะเพราะมันมีผลกับกับกับคนอื่นที่ตามมา

เพราะฉะนั้นจะพูดต้องอาจจะต้องเช็คก่อนด้วยว่าวินาทีนั้นนั้นเนี่ย

เพราะว่าหลายคนเนี่ยปัจจุบันมันมีเยอะมากขึ้น
แล้วตัวโฆษณาเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับโฆษณาที่
คุณโดนตัดเลยติดตัวตัวเหลืองหรือตัวอะไรงั้นไปเลย

คือหรือแค่คุณโพสต์ว่าเหตุยิงกันโชว์ปืน
เอ ไอ มันเช็คเลย
มันตรวจตรวจบางทีมันตัดเงินไปเลยนะแทนที่ได้แบบหกพันใช่
คุณไปเหลือนู่นพันหนึ่ง ก็มี
เรื่องเพศก็ เยอะมากตอนนี้คือเขาค่อนข้างจะแบบค่อนข้างจะละเอียด
เขาจะละเอียดมากตอนนี้แล้วอย่างตอนนี้อย่างที่วันนี้พี่หนุ่มได้คุยทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ย
ที่เขาบอกว่ามีการคุยกันนอกรอบหรือทั้งสองคนไปคุยกันมีไหมคะ?
คือต่อไปในอนาคตใช่ไหมคือ เหมือนว่าหลังจากเสร็จปั๊บเนี่ย
เห็นมีบอกว่ามีการคุยกันเหมือนแบบอาจจะแบบคุยกันอีกรอบนึงเพื่อ
ก็เป็นไปได้คือคือตอนเนี้ยคือก้าวเนี่ยนะฮะ
ยื่นไปเนี่ยยังไม่ได้ฟ้องนะฮะ คือยื่นไปเตือนว่า ค่ะ
คุณจำเป็นที่จะต้องกลับมาทบทวนเรื่องของเงินเจ็ดสิบสาม
ก็คือยื่นส่งไปให้เจนนี่ มีคนเซ็นรับบอกเป็นญาติของเจนนี่
แต่เจนนี่บอกว่า ยังไม่ได้รับและยังไม่เห็นพี่อยากรู้เหมือนกัน ไม่ได้รับ
ก้าวเขาเขาถือมาให้ดู ถูกต้องก็คือเป็นตอนนี้เป็นเรื่อง ก็คือทนายยืดไป
คือเขาก็มีแบบว่าอะก็การที่เราไปโผล่ในนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งก็มีมีส่วนของของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วอย่างตัวพ่อของก้าวเองเนี่ยที่ เขาโทรไปหาทาง เจนนี่ เนี่ย คือพ่อก็บอกว่าที่โทรไป ค่ะ น้องเจน นี่ ค่ะ
เนี่ยแค่รู้สึกว่าวันนี้ยอดวิวมันสูงมากแล้วเจ้าก้าวเนี่ยคือด้วยความที่ว่า
เป็นลูกอะเนอะแล้วก้าวเนี่ยก็เหมือนแบบไม่ได้อะไรเลยอะ
ได้มาแค่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นด้วยความเป็นพ่อ
ก็เลยเหมือนกับโทรไปถามเจนนี่ว่าเนี่ยเจนนี่คือแบบ ยอด วิวมันสูงเอ่อมีอะไรให้ น้องไหม
เขาถามว่า มีจะเออจะมีอะไรให้น้องบ้างไหมหรือแม้กระทั่งคำขอบคุณ
จะมีบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่าเสร็จปุ๊บพ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่า
รู้เนี่ยรู้ไหมว่าที่หนูให้มาหมื่นนึงเนี่ย
เก้าเนี่ยมันต้องเอาไปทำอะไรบ้างแล้วมันก็ต้องควักเนื้ออีกสองพันนะ
เพราะตอนให้มันหมื่นนึงเนี่ยตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยจากพัทลุงต้องไปศรีชนไปศรีชนเนี่ยคือต้องไปหาที่พักที่นู่นอีก
ไปหาที่พักเสร็จปุ๊บต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่ซื้อชุดถ่ายเอ็มวีทุกอย่างเนี่ย
ไม่มีใครซัพพอร์ตอะไรมันเลยมันก็ต้องควักเงินอีกเองอีกสองพันเป็นหมื่นสอง
พักอีกสองพันเจนนี่ก็เลยบอกว่าเออหนูไม่เคยรู้มาก่อน
รู้นี่ว่าก็ไหนว่าจะไปนอนกับญาติอ่าไม่รู้มาก่อนนู่นเนี่ย
แต่เจนนี่ก็โอนเงินไปให้น้องอีกสองหมื่นอืมอ่าแต่น้องก็โอนคืนกลับมา
เขาบอกเขาไม่เอา อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ แล้วก้าวก็ จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาบอกเขารู้สึกมัน
คือถ้าเกิดเขาไม่พูดหรือพ่อไม่โทรไป
พี่เจนนี่จะนึกถึงเขาบ้างไหม อืม เนี่ยคือความรู้สึกของของเด็กมันนะนะ
เด็กผู้ชายของน้องอะมันก็จะรู้สึกแบบนั้นว่าถ้าเกิดพ่อไม่โทรไปอะ
เพราะน้องเขายืนยันว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นเด็กในสังกัดเขาก็ให้ไม่ได้เจ็ดสิบสาม

แต่ว่าในมุมกลับกันคือก้าวเขาก็บอกว่า
แต่ตอนที่คุยกันตอนนั้นเจนนี่ไม่ได้มีสังกัด
แล้วจะชวนเขาไปเข้าค่ายอะไรมันไม่ใช่ไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวของสัญญาใจ ค่ะ

นั่นแหละแต่ทีเนี้ย ผมกับ มดดำอะ
วันนั้นได้คุยกันกับเจนนี่เนี่ยวันศุกร์คุยกันสามสายนะ อืม
ดำเขาก็แนะนำดีนะเขาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยหนูก็ควรจะต้องไปเคลียร์กันหลังบ้าน
ไปเคลียร์กันหลังบ้านแล้วหนูเนี่ย
จะให้น้องเขาเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของหนูของเจนนี่
ที่หนูต้องไปคิดกันนะลูกนะไปคุยกันอะไรให้จบ
อย่างเงี้ยเอ่อเสร็จ ปุ๊บเนี่ย อย่า มาทะเลาะกันอย่างนี้เลย

แกไลฟ์เลยไงคือแกก็บอกว่าแกมีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่
ผมก็ไม่รู้ผมก็ถามนะผู้ใหญ่คือใคร
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไลฟ์หรือจะให้สัมภาษณ์สื่อเลยอย่างเงี้ย
มันต้องศึกษาหรือต้องพูดอะไรให้ดีซะก่อน
แล้วผมพูดกับน้องด้วยซ้ำว่า
เจนนี่พี่ขอร้องเถอะนะน้องไม่จำเป็นต้องออกรายการพี่นะ
แต่น้องไม่ควรไลฟ์เพราะการไลฟ์ชี้แจงประเด็นทุกอย่างคืออะไรรู้ไหมฮะ
มันคือการ ใส่ตะกร้าย้อมแมวตัวเอง
มันไม่มีคนมาช่วยซักฟอก เพราะ ฉะนั้นคุณจะพูดอะไรก็ได้ อืม
เพราะไม่มีใครแย้งคุณนี่คือการไลฟ์
แต่ไลน์นี้ก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับมันก็เหมือนลบไปแล้ว
เขาก็มาลงใหม่แล้ว เธอคนดูไปเยอะแยะ ใช่ค่ะแต่แบบว่า แต่ตัวเขาเอามาลงใหม่ ตัวเขามาลงใหม่เลยในในเพจของเขาเลย อ๋อเหรอ ไม่ได้ตัดต่อ
เขาบอกเขากดผิดแล้วก็มาลงใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็บอกน้องไปแล้วว่า
อย่าไลฟ์เลยถ้าเกิดจะให้สัมภาษณ์ก็ให้สัมภาษณ์ไป
แต่ก็จะสัมภาษณ์อะไรก็คิดดีว่าจะพูดอะไร
นี่คือผมแนะนำน้องนะฮะแต่ในมุมกลับกันเนี่ย
พอไลฟ์เนี่ยพี่ก็บอกพี่ก็บอกแล้วบอกว่าอย่าไลฟ์
เพราะไลฟ์เนี่ยมันคือการซักฟอกตัวเอง
โดยที่ไม่มีใครมานั่งเกลามานั่งแบบถามมานั่ง
ใช่เหรอใช่เหรอมันเหมือนไม่ยุติธรรมกับคนฟังเหมือนกันในส่วนหนึ่ง
เพราะสุดท้ายคนฟังเนี่ยก็จะเอาคำถามของใจตัวเองเนี่ยกลับไปด่าน้องนะ
แต่สุดท้ายก็ยังไลฟ์ กลายเป็นเหมือนย้อนย้อนสอน
ใช่ทุกอย่างมันย้อนสอนหมดเลย แล้วตอนนี้มันก็กลายเป็นประเด็นแบบโอ้โหมัน มันยากอะ
แชร์เยอะมากนะใช่ค่ะอย่างตอนนี้แค่พูดประเด็นเดียวคนก็สนใจเยอะมาก
เพราะมันมันกระทบกับหลายคนไงฮะอืมคือตอนเนี้ยถึงน้องออกมาไลฟ์สด
หรือครั้งหน้าน้องจะออกจะมาไลฟ์อีกรอบเนี่ยมันก็เหมือนพี่หนุ่มบอกมันยังไม่จบมัน
ไม่ควรไลฟ์ไม่ควรไลฟ์แล้วคือถ้าตอนนี้คุณจะออกมาชี้แจงคุณก็ออกมาเจอสื่อเลย
ก็แถลง หนึ่งแถลงข่าวไปเลยหรือจะมานั่งในรายการไหนรายการหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นพี่ก็ได้
ค่ะเออไปนั่งที่ไหนก็ได้แล้วก็ให้เขาซักฟอกให้ คุยให้ว่าเออ
เป็นยังไงคืออะไรอย่างเงี้ยเวลาน้องพูดอะไรเนี่ยมันจะได้มี
คนแย้งไม่ใช่น้องพูดอยู่คนเดียวแล้ว มันไม่มีคนแย้งอะการไลฟ์มันไม่
มีคนแย้งคุณจะพูดอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมพี่ใช่ไหม
มันคือการ ซักฟอกตัวเองอะโดยที่ไม่มีใครมาซักฟอกให้อะ
มันไม่ได้ไงเอาแต่ในเมื่อตอนเนี้ยทางน้องก้าวยื่นโนตีไปแล้ว
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอื่นแล้วป่ะเอ่อ ตอนแค่โนติสก็คือโนติสก็คือยื่นไป
แต่ถ้าเกิดไม่มีคำตอบกลับมาจากเจนนี่เขาฟ้องแน่ อาจจะ คือขั้น ขั้นต่อไป
ขั้นต่อไปเขาก็อาจจะแบบ เออไป ฟ้องกับศาลศาลก็จะไปไต่สวนมูลฟ้องให้ไปตกลงก่อน
ว่าคดีเนี่ยมีมูลไหมถ้าเกิดมีมูลเนี่ยก็เข้าสู่ชั้นพิจารณา
เนนี่ก็ต้องเข้ามาเอาหลักฐานมานู่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดสารไม่ได้ประทับรับฟ้อง
ก็หลุดไป ว่าไม่ไม่มีมูลเหตุฟ้องพอก็หลุดไป ก็หลุดไปก็ก็จบไปอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอยู่แค่ขั้นของการเจรจาเนี่ยอันเนี้ย อืม นั่นแหละ
แล้วก็อีกอันหนึ่งกรณีของเปล่าถูกไหมฮะเปล่าซึ่งก็เป็นเด็กในค่าย
เออยังไง เป็นเด็กในค่ายของเจนนี่เนี่ยผมก็คุยกับเจนนี่เรื่องนี้
เจนนี่แกก็บอกมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่า
ไอ้เจ้า YouTube เนี่ย นะฮะเวลาที่เขาจ่ายเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณ หกพัน ค่ะ
ล้านวิวได้ประมาณหกพันถูกไหมฮะของเปาเนี่ยมันได้เฉลี่ยโดยโดยรวมทั้งหมดเนี่ย
แปดหมื่นแปด ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยประมาณ แปดหมื่นแปดพัน นะฮะ
แล้วก็ตัวตัวตัวเจนนี่เองเขาบอกว่ามันมีต้นทุนการผลิตของเขาเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท
เพราะฉะนั้นยอดจะเหลือกลับมาประมาณสามหมื่นกว่าบาทเพราะสามหมื่นกว่าบาทอะ
เปาได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยจะหักให้เปาเป็นทั้งหมดประมาณเก้าพัน
แต่ว่าเจนนี่ก็ให้ไปหมื่นหนึ่ง อ่าแต่ว่าในมุมของเปาเนี่ยก็อาจจะแบบ

ตัวเลขก็ต้องก็ต้องมีเพราะว่าอย่างหลังบ้าน
มันก็จะมีหลังบ้านเขาจะแจ้งเอกสารมาทุกเดือนอยู่แล้ว
ว่าได้เท่าไหร่แต่เขาคิดเป็นเงินดอลลาร์
คือพี่ไม่แน่ใจว่าแต่ละรายการอาจจะไม่เหมือนกันด้วยหรือเปล่า

แพทย์บอกว่าไม่ เราอนุมัติใช่อนุมัติให้โฆษณาที่อยู่ใน ยูทูบ เนี่ย
กี่ตัวกี่ตัวที่จะมีตัวสีเหลืองขั้นอีกซึ่งเขาจะนับไปจาก
เพราะว่ามันมีเรื่องของตัวเหลืองตัวนู่นนี่นั่น

อย่างคลิปนี้ดังมากก็คือ

ยอดวิวคือแบบโอ้โหเป็นร้อยล้านพันล้านก็จริง

คือที่พูดนี่คือแบบกลางที่สุดเลยนะไม่ไม่ได้เข้า
เข้าข้างใครเข้าข้างคนใดคนหนึ่งนะฮะ
เออก็นั่นแหละเป็นเป็นประเด็น

ก้าวเขาบอกเขาคงเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่แล้วกัน

ตอนนี้จุดของก้าวคือไม่ต้องการเงินไอ้สามสิบเจ็ดสิบอะไรละ

เออมันเลยอำนาจการตัดสินใจของเขาไปละ